นี้ไม่มูอยู่ได้ไงดาราเขาก็มูกันหมดแล้วค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่พี่แอนทองผสม
บอกนะคะละครแกจะออนใช่ไหมพี่ก็ถามว่าพี่แอนมูหรือเปล่า
แอนบอกว่าแจกพี่มูทุกที่

เพราะว่าสิ่งที่ขอจะสมหวังดังปรารถนาไม่เชื่อไปฟังพี่แอนค่ะ เอาจริงๆนะปกติแอน
ชอบไปมูพม่า ละครแอนทุกเรื่องจะไปมูพม่าหมด แต่ว่าปีนี้ไปไม่ได้ แต่แอนก็เชื่อว่าศรัทธาอยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้าเราแบบขอพระไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ก็ถึงท่านหมดอะไรเงี้ยก็อยากจะให้
แบบแบบให้ดีไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ศัยศาสตร์ทำได้เราก็ทำ เห็นไหมพี่แอนยังไปเลยค่ะ และล่าสุดเพื่อเสริมความปังค่ะ
พี่แอนกับภูมิกับคู่ใจนะคะก็ไปตะเวนทำบุญด้วยกันค่ะ
ปล่อยนกปล่อยปลาแถวตลาดภูค่ะ
ก่อนไปกราบพระปิดทองขอพรพระบรมรูปทรงม้า
สมเด็จพระเจ้าตากศิลป์เนี่ยจะได้ชนะศึกศัตรูทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ
พี่แอนนะคะยังได้ไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลที่วัดอินทรารามค่ะ
จุดประทัดเสริมความปังปังนะคะ
พอได้เลขเด็ดก็แวะไปแผงลอตเตอรี่ค่ะก่อนไปนะคะ

ซึ่งเราบันเทิงไทยรัฐก็โทรไปถามพี่แอร์แล้วนะคะ

เลขอะไรคะพี่แจ๊ค มันเหมือนเลขในใจเห็น

แต่ดิฉันเห็นตรงกล่องอะหนึ่งศูนย์
เอาเป็นว่าก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วกันนะคะ
แล้วก็ไปติดตามในรายการของพี่แอนที่เขาทำกันนะคะ
เผื่อจะได้โชคดีกันตามพี่แอนแบบนี้นะคะ